ครอบครัวบัวหลวงวันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมมาฟัง
เรื่องราวของต้องบอกว่าเป็นหกช่วงชีวิต
ที่เราอาจจะต้องพบกับวิกฤตทางการเงินได้นะคะ
หรือก็คือช่วงเวลาในชีวิตที่เราอาจจะต้องใช้เงินเยอะ

แต่งงานบ้างมีลูกบ้างตกงานบ้างเกษียณงานบ้าง

วันนี้มาฟังกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนแล้วก็คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

นะครับเมื่อวานนี้ครับพี่บิ๊กตลาดหุ้นไทยก็ปิดบวกมา ห้า จุด
ถึงจากตรงนี้ไปหาพันหกเหลืออีกสิบกว่าจุดเท่านั้นเอง
โอ้โหพูดง่ายว่าอีก เผลอแป๊บเดียวอะ อาจจะทะลุอะ

โห ดาวโจนส์นะฮะ จริงทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ตั้งแต่เปิดตลาดมาเลย ตั้งแต่มีตลาดหุ้น
ตลาดหุ้นดาวโจรเนี่ยเพิ่งเคยถึงสองหมื่นจุดในปีนี้ครั้งนี้
ถือว่าพูดง่ายว่ามากที่สุดในรอบตั้งแต่เปิดตลาด
เป็นร้อยปี เป็นร้อยปีนะฮะก็ ก็ได้รับอานิสงส์ล่ะนะฮะจากโอเค
และผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในปีที่ผ่านมา
ที่เริ่มประกาศออกมานะหลายบริษัทเติบโตได้ค่อนข้างดี

ก็คือสะท้อนว่าเฮ้ยเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมีความแข็งแกร่ง
อีกประเด็นหนึ่งแน่นอนนะฮะท่านประธานาธิบดี
เอาจริงเอาจังแล้วมุ่งที่จะไปสร้างการเติบโตให้กับอเมริกา
ก็เลยทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจมีความคาดหวัง
แล้วก็หลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยหุ้นอเมริกาเนี่ยทะลุสองหมื่นจุดแล้วต้องไปต่ออีก
ก่อนหน้านี้จริงหลังจากเขามารับตำแหน่งใหม่เนี่ยยังมีคำถามนะครับว่าทรัมป์จะทำอย่างที่เขาหาเสียงไว้จริงหรือเปล่า
เบื้องต้นอันแรกเนี่ยเอาไปแล้วก็คือเรื่องของโอบามาแคร์ ที่ว่าจะเซ็นระงับยับยั้งต่างๆ นานา โอบามาแคร์ไปแล้ว
เมื่อคืนก็มีเรื่องชัดเจนอีกอันหนึ่งแล้ว จะสร้างกำแพงจริง จะล้อมกรอบเม็กซิโกแล้วนะ ฮะ ระยะ พันเก้าร้อย อะไรฮะ โอ้ โอ้โ ห
ว่าไมล์ โอ้โหนั่นก็สามพันกว่ากิโลฮะ โอ้โหนี่
พูดง่ายๆว่าถ้าทำเสร็จนี่ยาวน้องๆกำแพงเมืองจีนนะ
เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่เฮ้ยเขาค่อนข้างเอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจัง
ไปในทางที่จะทำให้อเมริกาเนี่ยเติบโต
ต้องจับตามองตรงนี้ครับเรื่องมาตรการเรื่องของภาษีเอ่ย
เรื่องของการยกเลิกกฎหมายทางการเงินต่าง
ซึ่งประเด็นพวกนี้เนี่ยอันนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ

แต่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยทั้งนักวิเคราะห์เอ่ยเลยก็คิดว่า
มันน่าจะช่วยเศรษฐกิจในประเทศได้ดีกว่านี้อีก
ซึ่งสถิติสำคัญที่ถัดมาครับพี่ปิ๊กสำหรับตัวอเมริกา
ก็คือเรื่องของหลังจากเลือกตั้งเนี่ย
ปกติหุ้นอเมริกาก็จะปรับบวกมา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์

โอ้ก็อย่างที่เวลาเราอเมริกาเลือกตั้งเนี่ย
เราจะได้ยินนักวิเคราะห์บอกว่า

จะวิ่งเลยนะวิ่งหลังเลือกตั้ง
แต่งวดนี้ตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ย
แลลี่จริงแล้วก็เป็นแลลี่มากที่สุดในประวัติการเลย
ตั้งแต่การหลังเลือกตั้งของอเมริกานะครับ
ก็คืออย่างที่คุณมาร์คบอกว่า

ทุกทีก็อยู่ประมาณนักสี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ปีนี้มาตั้งแต่ทรัมป์มาเนี่ยเกือบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ถือว่าสูงสุดเหมือนกันนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่านโยบายที่
จัยชาวโลกนะ อ่าหลายๆอย่าง อ่า
กันชอบนะ นี่แหละฮะคนอเมริกันเขาเป็นอย่างนี้ นะฮะก็คือเขาก็ชอบในลักษณะของเขา
ก็คือทำให้เขาดูยิ่งใหญ่ไงนะครับ
แต่ว่าหลากหลายก็คือนโยบายถัดไปที่เขาจะมี
ว่าจะเป็นเรื่องลดภาษีนะครับ
ในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ

โอ้ถนนหนทางหรือต่างนานาเขาเนี่ยจะลงทุนมากขึ้นนะอีกหลาย
พูดง่ายเป็นหลายหมื่นล้านนะครับ
ที่จะลงเม็ดเงินในการลงทุนเข้าไปนะครับ
ก็อาจจะทำให้การกระตุ้นการสร้างงานนะ
การสร้างพูดง่ายๆว่า
อาจจะเร่งทำให้เกิดเงินเฟ้อได้เร็วขึ้น

ถือว่าเป็นประเด็นที่ธนาคารกลางสหรัฐ
ว่าถ้าจังหวะไหนเงินเฟ้อมันขึ้นมาเยอะเนี่ย

เขาก็บอกว่าโอ้โหหลายคนก็บอกว่า
แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งดูนิดนึงว่า
เฮ้ยถ้ามันร้อนแรงอย่างนี้จริงนะ
ตามเงินเฟ้อวิ่ง หลีกหนีไม่ได้

แล้วก็เมื่อวานเองนะครับ
พันธบัตรสิบปีของอเมริกาเนี่ยนะครับ
ก็พุ่งสูงขึ้นเหมือนกัน
ตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ก็ทำจุดสูงสุดอยู่ประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงและเร็วเลยทีเดียว
เขาก็คงจะคาดการณ์ว่าอย่างนี้ไม่แน่
ว่าปีนี้จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยสามครั้ง

ใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตามองนะฮะ
วันนี้ช่วงปลายสัปดาห์ครับมีเรื่อง
เป็นเรื่องของหกเหตุการณ์ที่อาจจะกระทบกับชีวิตของเรา
เหตุการณ์นี้ที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างคุณวะ

มนุษย์เกิดมาก็เพื่อสืบพันธุ์แล้วก็ ส่งต่อรุ่นต่อ

แต่งงานซึ่งการแต่งงานเนี่ยจริงค่าใช้จ่ายเยอะนะครับพี่ปิ๊ก
โอ้โหเดี๋ยวนี้นะบางคนยังทำตามนี่ขี้หมูขี้หมาเนี่ยเป็นแสนนะ
เป็นแสนอันนี้เราไม่นับเรื่องสินสอดนะอันนี้มัน
ผมว่าอย่างน้อยต้องเป็นหลักแสน
หลักแสนเนี่ยคือถ้าจะพึ่งซองอย่างเดียวบางทีอาจไม่ cover

ขาดทุนเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องวางแผนก่อน
เรื่องการแต่งงานเนี่ยเรารู้แล้วว่า
จะวางแผนยังไงอะ อันหนึ่งที่ผมว่าช่วยได้นะฮะ แอล ที เอฟ อันนี้เรากะไว้เลยว่าเฮ้ยเริ่มคบกับเธอปุ๊บเนี่ย สักเจ็ดปีแล้วกัน ครับ อ๋อเหรออ่า อืม
แต่งงาน ช้าไปคุณมาร์ค

เก็บออมไป เหตุการณ์ที่สองฮะที่ผมคิดว่าต้องเตรียมไว้เลย

ถ้าเกิดแต่งงานไปปุ๊บอยู่กับสามีใช่ไหมฮะ
สามีบอกมาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง

ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เตรียมตัวเนี่ย

เพราะงั้นสเต็ปแรกก็ต้องหาทนายดีกัน
แผนเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วหลักๆคือเรื่องค่าเรียน นะฮะอาจจะเริ่มตั้งแต่ถ้า ใช่
คือมีความเสี่ยงจริงแต่ว่าในระยะเพิ่มผลตอบ
ริงกว่าจะไปลูกถึงมหาลัยเนี่ยยาว
อันถัดมาก็คือเรื่องของการตกงานฮะ
รู้จักดีอีกแล้วนะครับก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือลงทุนออมไประยะยาวเลยจนถึงวันเกษี
และอันสุดท้ายครับคือเรื่องของการเสียชีวิตนั่นเอง ทั้ง ตาย
ทั้งเราทั้งเขานะ เรื่องตายนี่เนี่ยผม ว่าอ๋อ คือไง
จะเอาพอตายปุ๊บต้องวางแผนการเงินเอาไปใช้โลกหน้า

นี่เนี่ยถ้าเกิดเสียชีวิตตอนแก่ผมว่าปัญหาจะไม่ได้เยอะมาก
แต่ถ้าเสียชีวิตตอนที่ก่อนวัยอันควร

เรื่องของการอุบัติเหตุต่างเสียชีวิต
ก็ต้องมีการประกันภัยประกันชีวิต
ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเมื่อฟังดูแล้วนะฮะ
มีการวางแผนแล้วนะครับ ต้องเตรียมตัวต้องเตรียมตัว
ก็น่าจะช่วยให้การใช้ชีวิตสะดวกมากขึ้น ใช่ครับ

ค่ะขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วย
ก็ถือว่าเป็น หก ช่วงเวลาของชีวิตที่ต้องวางแผนหนักจริงๆนะคะ
แล้วก็ต้องพยายามมองแผนล่วงหน้าด้วย